ไปติดตามได้กับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในขณะการแข่งขันค่ะ
ซึ่งทางโค้ชหมี รักพลสายเนธหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ควบคุมด้วยตัวเองนะคะ
คิดว่าสไตล์การเล่นของเขาและการที่เราจะจัดการกับทีมเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เขามีสไตล์ที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างเดิมเยอะ
เพราะว่าเขามีตัวผู้เล่นที่ที่เปลี่ยนไปเยอะนะสำหรับตัวเก่าเขาที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเนี่ยเขาเขาก็ย้ายไป
แต่ว่าคือเราประมาทเขาไม่ได้แน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้เปรียบเขาก็คือเรื่องของของเสียงเชียร์
เพราะว่าทุกครั้งที่เราแข่งเนี่ยก็อยากให้กองเชียร์มาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆ
และเราก็จะเล่นเต็มที่ก็คว้า สามแต้มแล้วก็คิดว่าวันนี้เป็นเกมที่สนุกมากแน่นอนครับ
ต้องขอขอบพระคุณโค้ชมากมากค่ะและภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เลยนะคะ
หลายคนก็เริ่มปรับเปลี่ยนอิริยบทกันแล้วซึ่งจะใช้เวลาในการยืดกล้ามเนื้อประมาณสิบห้านาทีก็เท่านั้นนะคะ
ก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเช้าและพักผ่อนค่ะ
ที่สำคัญพวกเขาก็จะต้องลงแข่งขันเจอกับเกมนัดสำคัญกับคู่แค้น
ก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ